จากเรื่องอ่างเปล่าชุดแดงแรงฤทธิ์แล้วมาต่อกันที่คนสวยบ้างดีกว่า
ดูแล้วเนี่ยมันเจริญหูเจริญตาเหลือเกิน
ใหม่ดาวิกาจากคุณผู้ชมค่ะล่าสุดโอ้โหคุณผู้ชมลุคไหนก็สวยลุคล่าสุดยิ่งฮือฮา
มาไปดูกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม ยิ่งเวลาถ่ายรูปลงเซียวลงโซเชียลทีไรนะ บอกเลยว่าหนุ่มๆนะเห็นแล้วร้องแบบโอ้โห
ทั้งหุ่นเอยหน้าเอย คือแต่งห้น้าเบาๆอย่างเงี้ ยก็ได้ ใช่ค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ของการโพสท่ามุมภาพนะบอกเลยว่าเธอเอาอยู่นะคะจะถ่ายรูปคู่กับอะไรน้องหมาน้องแมวน้องไก่นะได้หมดเลย โอ สวยทุกชุดนะเธอ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นสาวน้อยท่ามกลางทุ่งทานตะวันแบบนี้ หรือท่ามกลางต้นไม้นานาพันธุ์จัดไปเลยค่ะ
หรือแม้แต่แค่กลางทุ่งนาคุณผู้ชมค่ะ ทุ่งนาแบบ plain ๆเขียวๆเลยนะคะ ก็ยังสวยนี่
ยังรอกเลยคุณผู้ชมค่ะยิ่งถ้าถ่ายแบบเซ็กซี่ด้วยแล้วไหนจ๊ะไหนจ๊ะเซ็กซี่มีหรือเปล่าบอกเลย
ไม่ว่าจะเป็นโบสร้อยตุ้มหูเนี่ยอย่าง โบขาวเนี่ยมันทำให้ลุคเธอดูแบบแบ๊วไปหมดเลยอะ น่ารักนะ เออ ค่ะ เออ
แล้วก็ดูแบบว่าอินเตอร์อินเตอร์นะคุณผู้ชม ใครอยากเอาไปทำตามได้ก็ได้นะ เพราะว่าอะไรเวลาใหม่เขาถ่ายรูปเนี่ยเขาจะอยู่ในแสงไง
แสงเยอะให้แสงมันโดนหน้ามันจะได้แบบสว่างสว่าง ธรรมชาติแล้วก็บิดเอวนิดนึงโชว์เอว double S ของเธอหน่อย
รอดูอาทิตย์หน้าตรุษจีนมันใกล้ๆกับวาเลนไทน์ไม่แน่นะอาจจะมีชุดแบบว่าอุ้ยแบบเซอร์พงเซอร์ไพรส์จากพี่เต๋อก็ได้นะ
มาลุคไหนต้องลุ้นแล้วนะจ๊ะ ต้องลุ้นกันต่อนะคุณผู้ชมนะ